ถ้าพิษเข้าตานี่อันตรายแล้วต้องรีบไปล้างน้ำสะอาด

ไปดูเรื่องอาชีพสุดเสี่ยงแต่สร้างรายได้งามกับการตามล่าต่อหัวเสือครับ
โอ้โห ที่เห็นอยู่เนี่ยต่อหัวเสือนะ
รังใหญ่มากอุ้ยแล้วเขาไปเจาะอย่างนี้เลยเหรอคุณ
ใช่มือของเขาทะลุทะลวงเข้าไปในรังต่อเลยครับ
อย่าไปทำตามเด็ดขาดคนที่เขาทำเขามีความชำนาญ
แล้วเขายังต้องใส่ชุดที่มันปลอดภัยปก
ป้องปกป้องป้องกันเจ้าต่อหัวเสือนี้ได้ไม่ให้ทะลุเข้ามา

นี่ดูให้ดีชุดที่เขาทำมาเนี่ยเอามันปลอดภัยจริงนะ
แล้วเขาลุยเข้าไปในดงต่อเนี่ยด้วยความชำนาญนะคุณผู้ชม
แต่นี่คือการที่ว่าเขาเข้าไปเนี่ยเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเขาด้วย
ชายคนนี้ชื่อว่าพรานโจพรานโจครับโชว์วิธีให้เราดูว่า
การออกไปล่าต่อหัวเสือแบบเซฟเขาทำอย่างไร
ต่อหัวเสือนะครับเขาบอกว่าไม่ได้ขายได้แค่ผลผลิตลูกต่อนะ
แต่ยังสามารถนำรังต่อนำรังต่อที่ร้างเนี่ย
ทำเป็นเครื่องรางประดับบ้านได้อีกด้วย เขาเชื่อกันว่าเป็นมงคลยังไงอะ โอ้
ต่อมันก็คือต่อเงินต่อทองต่อโชคลาภ แล้วราคารังต่อที่ไม่มีตัวต่ออยู่แล้วอะ ค่ะ
ไอ้รังต่อเปล่าเนี่ยเท่าไหร่ สามพันถึงห้าพันบาทนะ โอเค
ราคาดีนะ แสดงว่าคุณเข้าไปจัดการกับรังต่อครั้งหนึ่งน่ะ
คุณได้สองเด้งได้ลูกต่อไอ้ตัวอ่อนมันเอาไปขายเอาไปกินก็ว่าไป
แล้วรังต่อเอาไปขายได้อีกต่างหากไอ้อาชีพเสี่ยงแบบนี้ พรานโจ
ไม่ได้ลุยเฉพาะต่อหัวเสืออย่างเดียวยังออกไปค้นหาน้ำพึ่งป่าด้วย
นี่เขาบอกว่าเนี่ยฮะน้ำพึ่งป่าหรือว่าพึ่งหลวงเนี่ย
จะชอบทำรังอยู่บนต้นไม้สูงบอกเลยว่าเก็บของสูงจริง
เป็นอาหารชั้นสูงน้องใบตอง ใครให้สูงกว่านี้บอกหน่อย
นี่เขาไม่ได้ไปดำน้ำนะเห็นหน้าอย่างนี้ นึกว่าใส่ชุดดำน้ำ
เขาใส่ชุดป้องกันเพื่อลุยกับพึ่งครับ
แล้วเขาปีนขึ้นไปอย่างนี้เขาไม่ต้องสอยพึ่งลงมาเหรอ?
โอ้โหเขาเนี่ยนะฮะใช้วิธีการตัด พึ่งเนี่ย
มันจะต้องตัดให้แบบให้มันได้ระดับดีนะ
ให้ได้รังมาสวยนะถึงจะไปขายได้ราคา
คือถ้าเป็นรังเล็กต้องตัดให้ได้กิ่งไม้มาด้วย
แต่ถ้ารังใหญ่อย่างนี้ไม่ต้องไปตัดกิ่งมันหรอกมันใหญ่
แต่ต้องตัดให้ตัวรังออกมาแบบสวยแล้วยิ่งสูงมันยิ่งใหญ่
ยิ่งสูงยิ่งหนาวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะมันภูเขา
แต่เนี่ยยิ่งสูงยิ่งใหญ่ ใหญ่จริงอะ
ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
สำหรับราคาน้ำพึ่งป่าที่พรานโจไปเก็บ
เท่าไหร่นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

เฮ้ยกิโลกรัมละเป็นพันเลยนะ

นี่เป็นค่าแบบเสี่ยงภัยนะ

สูงต้นไม้สูงกว่าเสาไฟฟ้า
เป็นที่มาของคำว่าสุดยอด

หมายเลขโทรศัพท์ใครสนใจจะสั่งซื้อน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งของพานนะคะก็ติดต่อไปได้ช่วงนี้ลดราคาไม่ได้จริง

ราคานี้ไม่ไม่บอกผ่านอะไรของคุณ เห็นใจเขาลดแม่จริง